บอกว่ารักสักนิดสักนิด
ขอร้องเพลงของแม่ทาทานิดนึงกันแล้วกันนะ

อุ้ยมต้นก็ผ่านประมาณยี่สิบปีแล้ว

เออนะไม่อยากจำหรอก
คุณผู้ชมค่ะนี่ขอร้องเพื่อฉลองให้กับแม่ทาทาลดน้ำหนักลงมา สิบสี่ กิโลค่ะ เฮ้ย

เยอะมากแม่ผอมลงแม่สวยขึ้นเชิญสรรเสริญแม่ได้ตามสบาย
อย่างล่าสุดค่ะที่แม่ทาทาเนี่ยออกงานอีเวนต์จับไมค์ร้องเพลงพี่น้องชาวออฟฟิศฟัง
อันนี้เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ดีของค่ายนินจา
ค่ายนินจาเนี่ยเป็นค่ายเดียวกับแม่ตินาคริสติน่าเลย
เออนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะแม่ทานเนี่ยให้ค่ายเขามาดูแลคิวให้แบบเต็มตัว
บอกเลยนะจ๊ะงานนี้แม่ทาทาทำเซอร์ไพรส์นักข่าวด้วยการเผยเคล็ดลับลดน้ำหนักลงไปถึง สิบสี่ กิโลกรัม
ภายในแค่สองเดือนเท่านั้นแต่ไม่ต้องตกใจมือทาบอกนะคะ
เพราะว่าแม่ทาทาบอกว่าจริงแล้วก็มาจากที่ป่วยโควิดนั่นแหละ

ก็อย่าให้มันแบบว่าไปมากกว่านี้ดีกว่า
น้ำหนักลดลงมาอย่างที่เห็นเลย

สิบสี่กิโลใช่ไหมยังไม่พอ

สี่ห้า หนึ่งสี่ห้า แล้วถ้าออกนะ
ข่าวนี้จะเป็นข่าวไวรัล นะคะ

ตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าก็ไม่สบายด้วยแหละ

กินอะไรก็ไม่อร่อยไปเลยอะไรอย่างนี้อยู่นานมาก

เราก็รู้สึกว่าเออแบบไหนก็มาแล้ว

ก็ตั้งใจค่ะเพราะว่าก็อยากจะให้

ที่สำคัญเพื่อเพื่อสุขภาพด้วยล่ะค่ะเพราะว่าเพราะว่าก็ไม่ได้ไม่ได้อายุน้อยแล้วเนอะ
ตอนนี้ สิบสาม โลแล้วค่ะ อืม สิบสาม

เธอก็เออดีกว่าเนอะสองตัวเลขก็สวยเออนะคะอ้าวยังยัง
อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมเห็นไปในโซเชียล
แม่ลงรูปกับชายหนุ่มคนนึง

หน้าตาดีคมเข้มยิ้มสวย

อย่าเอ็ดไปอย่าพูดไปอย่าเอ็ดไปคุณผู้ชม

หวานใจคนใหม่ของแม่ทาทาหรือเปล่า
แม่บอกว่าไม่ขอเรียกแฟนนะคะเพราะว่า
แม่ทาทาเนี่ยบอกว่าคนมาจีบแม่ก็

กราบกรานแล้วจ้ะแม่จ๋า

อย่าเรียกว่าแฟนเพราะตอนนี้มีคนมาจีบหลายคน

เดี๋ยวจะพูดคำนี้ไปอีกคนที่รอต่อแถวอยู่

ไปเลยจ้ะไปอยู่เมืองคานก่อนเลยนะ